คุณผู้ชมคะพามาดูเรื่องนี้กันหน่อยต้องบอกว่าเกมซะแล้ว
รังรักพังทลาย ไม่ใช่คนนะเป็นเรื่องของตัวเงินตัวทองสอง ตัวผัวเมีย อืม อา
อาศัยอยู่บนฝ้าเพดานมานานกว่าหกเดือนแล้วก็วิ่งหาหนูจับหนูอยู่บนฝ้าเพดาน
คาดว่าน้ำหนักตัวอาจจะมากขึ้นสุดท้ายฝ้าเพดานพังถล่มลงมา
แบบนี้คุณผู้ชมค่ะเจ้าของบ้านกุมขมับปวดหัวเลย
ก่อนหน้านี้สงสัยอะไรคลุกคลักคลุกคลักอยู่ข้างบนสุดท้ายเนี่ย
น้องตกลงมานะคะจากฝ้าเพดานแล้วก็ต้องร้อนถึงกู้ภัย
ร่มใส่ที่ไปช่วยกันนะคะนี่พอตกลงมาปั๊บเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปจับเลย
สองตัวค่ะเป็นตัวเงินตัวทองผัวเมียกันอยู่ในห้องน้ำของบ้านเลขที่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับเจ็ด อยู่ที่หมู่บ้านเดอลิสนะคะ
ในอำเภอเมืองสตูนก็คือเป็นตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะ
ก็เลยสันนิษฐานว่าเนี่ยเป็นผัวเมียกันแล้วค่ะ
ตัวเมียเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จับไปได้ในทันทีนะคะส่วนตัวผู้เนี่ยหนีเก่งนะ
หนีวิ่งไปแอบอยู่ในโถส้วมแล้วดูสิก็ต้องรื้อโถส้วมออกมานะคะ
สามชั่วโมงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็รื้อแล้วก็ดึงตัวเนี่ยเนี่ย
พยายามจะดึงเนี่ยพยายามจะดึงใช่ไหมอุ้ย ยากทีเดียวดื้ออยู่เหมือนกันนะคะ
สุดท้ายก็ดึงออกมาได้ ตัวใหญ่ทีเดียวคุณผู้ชมดูสิ
ยาวเกือบสองเมตรอะ น้ำหนักตัวนี้นะคะประมาณหกกิโลกรัม
นี่ดึงออกมาตัวใหญ่นะคะเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
ตัวเงินตัวทองผัวเมียคู่นี้นะอาศัยอยู่บนฝ้าเพดานเนี่ยมานานร่วมหกเดือนแล้ว
เขาเนี่ยได้ยินเสียงวิ่งผ่านไปผ่านมาระหว่างบ้านทั้งสองหลัง
เพราะว่าฝ้าเพดานเนี่ยมันทะลุถึงกันได้นี่เห็นไหมคะ
หลักฐานชัดเจนเลยนี่นะสองตัวนะคะแล้วไปอาศัยอยู่บนนั้นเนี่ย
ก็น่าจะไปวิ่งจับหนูกินนะคะ เดี๋ยวนี้หนูตายเกลี้ยงไปหมดเลย อืม
ที่บ้านเนี่ยไม่มีหนูสักตัว โดนจับกินเกลี้ยง แล้วประเด็นมันคือ
มันขึ้นไปอยู่บนฝ้าได้ยังไงนะ ใช่อยู่มานานกว่าหกเดือนนะคุณ
นั่นน่ะสิ คาดว่าอาจจะขึ้นไปตอนตัวน้องเล็กเล็ก อืม
แล้วน้องก็สามารถจับหนูหมดบ้านกินจนตัวใหญ่ สุดท้ายฝ้าเพดานรับน้ำหนักไม่ไหว
น้องร่วงลงมาสองตัวพร้อมกันแบบนี้ค่ะ รูเบลอเลยนะคะหล่นลงไปในห้องน้ำนะคะ
อ่าฝ้าเพดานรับไม่ไหวนั่นเองสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยเหลือนำตัวไป
ปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ ถ้าไม่หล่นลงมาก่อนอาจจะมีการขยายครอบครัวมากกว่านี้
มี ลูกมีเต้าเกิดขึ้นนะครับ อาจเป็นไปได้ ค่ะ